คุณผู้ชมครับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
วันนี้นำเสนอร้านนี้เลยค่ะเขาคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพทำตามออเดอร์
ลูกใหญ่ไส้แน่นแป้งนุ่มหวานกำลังดีละมุนลิ้นหอมกลิ่นควันเทียน
ที่สำคัญเขาไม่ใส่วัตถุกันเสียนะคะ
แล้วมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดสี่ไส้ด้วยกัน
มีขนมเปี๊ยะไส้ถั่วเหลืองไข่เค็มไส้เผือกไข่เค็มงาดำไข่เค็ม
มันม่วงไข่เค็มถั่วแดงไข่เค็มเยอะแยะมากมายดิ
ฉันขอเหมาทุกไส้เลยได้ไหม ใครสนใจสั่งได้แคปได้ทางช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอนะจ๊ะ จัดไป

แชะกันเลยนะจ๊ะส่วนใครที่อยากจะสั่งมาทาน
หรือจะให้เราฝากร้านก็ส่งมา สองถึงสาม ภาพ
เราจะยังทำโครงการนี้และฝากร้านให้กับคุณผู้ชมต่อไปครับ